ท่านผู้ชมครับมาดูการเมืองช่วงปลายปีหน่อยนะฮะ
ก็เป็นบรรยากาศที่ห่างหายกันไปหกปีนะครับ
เพราะว่าปกติแล้วนักข่าวสายธรรมเนียบสายสภา
จะตั้งฉายาให้กับรัฐบาลให้กับบรรดาสอสอ
ให้กับผู้ที่ทำหน้าที่ทางฝ่ายการเมืองนะครับ
แต่ถ้าเป็นรัฐบาลที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง
เขาจะงดเว้นเอาไว้ใช่อ่าปีนี้ก็เลยมีการตั้งกันนะครับ
แล้วที่ออกมาเนี่ยสำหรับธรรมเนียบรัฐบาลนะครับ
ตั้งฉายารัฐบาลของพลเอกประยุทธ์นะครับว่ารัฐเชียงกง
บอกว่าเป็นการสะท้อนภาพรัฐบาล
ที่คล้ายแหล่งค้าขายอะไหล่มือสอง
ประกอบกันขึ้นมาจากราชการยุคก่อนนักการเมืองหน้าเก่า
แม้จะใช้ประโยชน์ได้แต่ยังขาดความน่าเชื่อถือ
สะท้อนความไม่มีเสถียรภาพนี่ฮะ
แล้วแต่มุมมองนะฮะท่านผู้ชมว่าใครจะคิดเห็นอย่างไร
ทีนี้ฉายาของรัฐมนตรีตั้งไว้สิบฉายานะครับ
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
นักข่าวสายธรรมเนียบตั้งฉายาว่าอีเหนาเมาหมัด
อีเหนาเนี่ยก็เปรียบเหมือนกับ ยกคำสุภาษิตไทย
ที่ว่าว่าแต่เขาอีเหนาเป็นเอง
เป็นแนวทางปฏิบัตินโยบายของนายกพลเอกประยุทธ์
ที่นักข่าวสายธรรมเนียบรัฐบาลบอกว่าเห็นได้ชัดว่า
เรื่องมักตำหนิหรือไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีต

อย่างเช่นโครงการประชานิยม
ไม่อยากเล่นการเมืองแต่ก็หนีไม่พ้นต้องมาเล่น
เรื่องการไปตอบกระทู้ในสภาก็ไม่ไป
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณ รองนายกรัฐมนตรีนะครับได้รับฉายาว่าพี่ใหญ่สายเอ็น
ส่วนนายสมคิตจาตุศรีพิทักษ์รองนายรัฐมนตรี
ได้รับฉายาว่าชายน้อยประชารัฐเพราะว่าเป็นเจ้าของโปรเจกต์โครงการประชารัฐ
จากรัฐบาลชุดคอสชหวังจะมาต่อยอดชุดนี้
แต่กลับทำไม่ได้อย่างหวังนะฮะถูกริบอำนาจงานด้านเศรษฐกิจหลายกระทรวง
เหมือนกับคนง่อยเปรี้ยเสียขาเปรียบเหมือนชายน้อยเลยเป็นชายน้อยประชารัฐ
นายวิศนุเครืองามรองนายรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมายนะครับ
นักข่าวธรรมเนียบตั้งฉายาว่าศรีถนนชัยรอดช่อง
คอยหาช่องทางทางกฎหมายช่วยเหลือรัฐบาลอะไรประมาณอย่างนี้
นายจุลินลักษณะวิสิทธิ์นะครับรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
ตั้งฉายาวรัฐอิสระเหมือนกับเป็นรัฐอิสระอยู่ในรัฐบาลนะครับ
นายอนุทินชาญวิรากูลรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
สารหนูหนูมาจากชื่อเล่น ก็เปรียบเหมือนกับสารต่างๆที่ถูกจับตามองอย่างโดดเด่น ค่ะ
มีผลกระทบ เรื่องของ การทำงานมีผลต่อความเป็นไปของรัฐบาลนะครับ
ก็เลยเป็นไม่ใช่สารพิษแต่เป็นสารหนูนี่นะฮะ
ร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
เทามณัฐ เทาอาจจะหมายถึงสีเทาอะไรอย่างนี้นะครับ

นางสาวมนัญญาไทยเศษรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกร
มาดามแบนเกอร์เรื่องแบนสามสารพิษ แบนแล้วก็ยืดไปอีกอะไรอย่างนี้นะครับ
นายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
โอแซ่รื้อโอนี่คือชื่อเล่นของท่านนะฮะ
เนื่องจากเข้ามา ผุดไอเดียหลายอย่างแต่ก็ต้อง
แล้วก็มีนายวราวุฒิศิลปะอาชานะฮะคนสุดท้ายคนที่สิบนะครับ
นักข่าวธรรมเนียบตั้งให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม

เพราะว่าตอนมารับตำแหน่งแล้วมันมีหลายเหตุการณ์

เนี่ยนะครับช้างป่าที่เขาใหญ่นะครับ
ทีนี้ถ้าจะดูเฉพาะฉายารัฐบาล
รัฐเชียงกงหรือฉายาของนายก

มีการเดินทางไปประชุม
ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ

อันนี้วาทะแห่งปีนะ ไปดูภาพนายกที่ไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ประชุม คณะกรรมการข้าราชการตำรวจนี่ฮะ
นักข่าวก็พยายามจะถามท่านตอนเข้าไปท่านไม่มองเลย
เดี๋ยวดูตอนออกมานะฮะท่านท่านผู้ชมฮะดูตอนออกมา
นักข่าวก็บอกโอ้โหสงสัยนายกงอนหน้าบึ้งเลย
ฉายาอย่างนี้เข้าไป แล้วนายกรัฐมนตรีนะครับ ค่ะ
วันนี้นะครับที่ตลอดทั้งวันไม่ตอบคำถามนักข่าวนะฮะ
ไม่มองหน้าเลยเนี่ยนะฮะเหมือนงอนเนี่ย
วันนี้ไปเป็นประธานมอบรางวัล วิสาหกิจดีเด่น
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เมื่อช่วงเย็น พูดเรื่องนี้บนเวที เดี๋ยวท่านฟังนะครับ วันนี้ประชาชนก็สนใจบางคนก็จะมาถามผมว่าตั้งฉายารัฐบาลเป็นไงนายกรู้สึกไงผมไม่รู้สึกอะไรทั้งสิ้น จะรู้สึกอะไรให้ผมดีใจให้ผมเสียใจให้ผมโกรธเหรอ อยากตั้งอะไรก็ตั้งไปเถอะครับ ไม่ใช่เรื่อง เล่นๆการทำงานของมันที่ของพวกเราไม่งั้นเจ้าที่ก็ไม่มีไม่มีไม่มีกำลังใจทำงานคนดีก็เลิกไม่อยาก
ทำไปทำไม ทำไปแล้วก็ตั้งชื่อเป็นอย่างเงี้ย ผมควรจะรู้สึกอย่างนี้ไหม
ถ้าผมไม่ทุ่มเท ถ้าผมไม่ตั้งใจ ด่าผมมาเลย
ตรงตรงหน้านี่แหละ ไม่ใช่เรื่องตลก
คือผมก็เคยเป็นนักข่าวสายธรรมเนียบสายการเมือง
ก็เป็นธรรมเนียมที่ตั้งกันมาแบบนี้นานแล้วนะ
ก็ไม่ได้ว่าต้องการที่จะไป ล้อเล่น
หรือว่าทำให้ใครดูไม่ดี
หรือว่าตลกอะไรจุดประสงค์ก็คือเขาต้องการสะท้อนการทำงาน
ตลอดปีที่ผ่านมาของบรรดาผู้ที่อยู่ในแวดวงการเมือง
แต่ว่าจะพอใจหรือไม่พอใจยังไงก็ชี้แจงกันไปก็แล้วกันนะครับ

คุณผู้ชมชอบไม่ชอบฉายาไหนส่งข้อความมาบอกกันผ่านทางไลน์หน้าจอได้นะคะ